สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ สวัสดีค่ะ สด
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะฮะครับผมวันนี้จริงแล้ว
วันจันทร์ด้วยค่ะวันนี้ ถ้าจะเอาจริงนะ หนึ่ง
เราเตรียมรับมือพายุเรื่องที่คนก็พูดถึงกันเยอะใช่
ที่บอกว่าโอ้โหมันวิกฤตกันจริงแล้วสำหรับอะไร
แต่ในต่างจังหวัดหนักหน่วงอยู่นะ หนักหน่วงนะ
ลำปางเอ่ยเพชรบูรณ์เอ่ยที่หล่มศักดิ์อะค่ะ
แม้กระทั่งนนทบุรีตอนนี้เห็นไหมเขาเตรียมกระสอบน้ำเตรียมรับน้ำ
เพราะฉะนั้นเป็นข่าวที่แบบหลายคนบอกเฮ้ย

แต่ขณะเดียวกันอีกสิ่งหนึ่งที่ติดตามกันอย่าง

เพราะว่าจวนเจียนจะถึงวันแล้ว
วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยังไง ครับผม ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ถ้าสมมุติเรา ยี่สิบสองแล้ว ยี่สิบสองแล้วพี่มดพรุ่งนี้ยี่สิบสาม
บางทีมีข่าวกระแสข่าวลือว่านายกจะยุบสภาก่อน

เมื่อนายกจริงแล้วเนี่ยตีความออกมาเป็นแปดปีอย่างที่เราเคยอธิบายไปแล้วว่า
ปีนี้เป็นยังไงบ้าง
หนึ่งนับจากวันแรกที่นายกมาถึงหมายถึงว่า
ที่ในการเป็นนายกรัฐมนตรีกับอันที่สอง
ก็คือว่าอ้าวรัฐธรรมนูลเนี่ยเขาเขียนเสร็จปี

หกสิบ เพราะฉะนั้นถ้านับอย่างนั้น
นายกจะยังคงอยู่ได้

เขาบอกว่าถ้านับนายก

นายกก็จะอยู่ได้อีกสี่ปีเต็ม
เพราะอันนั้นคือประมาณช่วงเก้ามิถุนาสองพันห้าร้อย
คือวันนี้สารรัฐมนุนก็ประชุมที่ยี่สิบสี่สิงหาคมนะครับ
เป็นการถกปมว่านายกแปดปีเนี่ย

ถ้านายกหยุดปฏิบัติหน้าที่
หมายถึงว่าถ้านายกประยุทธ์จันโอชาหยุดปฏิบัติหน้าที่
รองนายกจะต้องปฏิบัติหน้าที่แทน
สุวรรณบิ๊กป้อมฮะนะครับเราดูดีดีแล้วกันว่า
วันนี้อะไรเกิดขึ้นบ้างเราพูดกันเลยว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานเลขาธิการสภาพผู้แทนราษฎรเนี่ย
ก็ได้มาส่งหนังสือคำร้องจากกรณีสสพักฝ่ายค้านเข้ายื่นต่อประธานสภาคือในชวนหลีกภัยนะฮะ
เพื่อขอให้ส่งสารรัฐธรรมนุนวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์จันโอชาตามรัฐธรรมนูญมาตราพศสองพันห้าร้อยหกสิบ
มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวักสามเนี่ยโดยหลังจากนี้ปุ๊บ
สิ่งที่จะต้องจับตามองกันเขาบอกว่าวันนี้การเมืองร้อนแรงจริงนะฮะ
การเมืองร้อนแรงจริงก่อนที่จะทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกให้จับตามองก่อนว่า
อีกอย่างหนึ่งการเมืองใกล้ตัวด้วยการเมืองใกล้ตัวทุกคนทุกอาชีพ
เพราะว่าวันนี้เรากำลังเจอวิกฤตหลายวิกฤตกันอยู่
เขาบอกว่าจะต้องจับตาการประชุมประจำสัปดาห์ว่าตุลาการสารรัฐมนูลเนี่ย
วันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมเนี่ยจะเป็นยังไงครับบางคนก็บอกเฮ้ย
นายกอาจจะยุบสภาก่อนหรือเปล่า บาง คนก็มี ข่าวว่า มี ข่าว แว่วมา
ถ้าสมมุตินายกยุบสภาหมายถึงว่านายกก็ยังดำรงตำแหน่งนี้อยู่
เพราะว่าก็ต้องรอประชุมเอเป็กถูกต้องไหมฮะ
เพราะนายกเขามั่นใจว่าประชุมเอเป็กจะต้องมีผู้นำประเทศ
ถูกต้องป่ะโดยขนาดเนี้ยจะต้องจับตามองกันเลยว่า
เราหมายถึงว่าประชาชนอย่างพวกเราก็หลายคนก็ลุ้นกันนะฮะ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีการลุ้นกันหมดเลยว่านายกจะอยู่ต่อหรือเปล่า

จริงเนี่ยอีกสองวันเองนะเมใช่ฮะ

อีกสองวันนะฮะ สี่สิบแปดชั่วโมงเราก็จะรู้กันแล้วว่านายกรัฐมนตรี
จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาหรือเปล่า

ซึ่งเขาบอกว่าตามคำร้องที่ส่งมาเนี่ยหากศาลเห็นว่าปรากฏเหตุอันสงสัยกรณีตามที่ถูกร้องศาลจะต้องมีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายุติการปฏิบัติหน้าที่นายกไว้เป็นการชั่วคราว

กว่าสารจะมีคำวินิจฉัยปรากฏว่าคำนี้แหละที่คนติดใจกัน
ว่าอ้าวสมมุติศาลบอกว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่ครับแล้วใครจะ
เกี่ยวกับกฎหมายของรัฐสภาเกือบทั้งหมดเลยเกี่ยว

คุณชวนเนี่ยเขายื่นสารรัฐมนุนตีความการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแปดปีของพลเอกประยุทธ์ไปแล้วว่า
รัฐบาลไม่ต้องเตรียมการชี้แจงเพราะยังไม่รู้ว่าศาลจะสั่งให้ต้องชี้แจงหรือเปล่า
และยังไม่รู้ว่าจะต้องสั่งให้ใครชี้แจงสารอาจให้นายกเป็นผู้ชี้แจงเองก็ได้เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ถ้าให้รัฐบาลชี้แจงทางสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจะชี้แจงเพราะเรื่องวาระแปดปีเนี่ย
จะบอกเป็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์คนคนเดียวเนี่ยคงไม่ใช่ เขาบอกเป็นของนายกคนเดียวเนี่ยคงไม่ใช่
เพราะต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลดังนั้นสรคจึงต้องตอบด้วย
หรือหากศาลเห็นว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์โดยตรงก็จะให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นคนชี้แจงคนเดียว
โดยรวมแล้วว่าจึงไม่รู้ว่าต้องเตรียมอะไรเวลานี้มีคร่าวไว้ในใจอยู่แล้วแต่ยังบอกไม่ได้
เดี๋ยวเสียรูปคดีว่ารัฐบาลพร้อมชี้แจง ผู้สื่อข่าวต้องการคำตอบอย่างเดียวว่าในการประชุมของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมเนี่ย
จำเป็นต้องรับเรื่องไว้พิจารณาในทันทีหรือเปล่า ถูกต้องไหมฮะ บางทีอาจจะยืดไปหรือเปล่า
ก็แสดงว่าอาจจะยืดให้จบเอเป็กหรือเปล่าหรืออาจจะยื่นให้ยืดไปหรือเปล่า
คุณวิศนุบอกแล้วแต่สารไม่รู้ว่าสารจะต้องใช้พิจารณานานแค่ไหน
หากสั่งจะมีคำสั่งออกมาสองอย่างคือจะรับหรือไม่รับ
ถ้าสารรับเรื่องไว้พิจารณาเนี่ยก็จะมีคำสั่งตามมาด้วยว่า
จะให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ถ้าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
อันนี้คุณวิศนุบอกนะฮะ ก็จะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
จะขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่แทนนายกฮะ รักษาอย่าใช้ อืมรักษาการแทน
ปฏิบัติหน้าที่แทนรักษาการแทนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใช้คำนี้ได้หรือเปล่าว่า
แต่ปฏิบัติหน้าที่แทนในฐานะปฏิบัติหน้าที่แทนนายกลำดับที่หนึ่ง
ตามมติคณะรัฐมนตรี สำหรับการมอบหมายให้รองนายกปฏิบัติหน้าที่แทนนั้น
จะมีลำดับหนึ่งพลเอกประวิตรวงสุวรรณนะฮะตามด้วย สองก็คือ คุณวิษณุเครืองาม
ถ้าคุณประวิทย์ไม่รับก็จะเป็นคุณวิศนุเครืองาม
ถ้าคุณวิศนุเครืองามไม่รับก็จะเป็นคุณอนุทินชาญวิรากูล
ถ้าคุณอนุทินไม่รับก็จะเป็นคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ
ครับ เพราะเราจะเห็นตำแหน่งรองนายกเนี่ยจะมีสี่คนถูกต้องไหมฮะ ใช่ฮะ
แต่คนแรกถ้าสมมุตินายกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ปฏิบัติหน้าที่
คนแรกที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

ผมไม่สุขภาพท่านอาจจะไม่ดี
หรือท่านมีเหตุผลที่ไม่รับก็อาจจะเป็นคุณวิศนุเครืองาม
มีคุณสุพัฒนภงพันธ์มีเช่านะครับ
ก็ยังสามารถทำหน้าที่พลเอกประยุทธ์เองเนี่ยถามว่า
เมื่อนายกเนี่ยออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว

พลเอกประยุทธ์ยังเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมอยู่
หมายถึงว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องยุติบทบาทในการเป็นนายก
แต่ตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงกราโหม
พลเอกประยุทธ์ยังมีโอกาสปฏิบัติหน้าที่ได้อีกแปดปีนะฮะ
ฮะ อืมนี่แหละ
เพราะอะไร อีกกี่ ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นน่ะ
ไม่ถือว่าอยู่ต้องอยู่แปดปี
ตำแหน่งที่เขาเขียนในรัฐมนุนคือเป็นนายกเนี่ย
เพื่อแบบว่าไม่ให้แบบว่าสร้างฐานอำนาจ
จะต้องมีคนแบบคือการเปลี่ยนเลือด
ห้ามเกินแปดปีอันนี้คือที่รัฐมนุนเขาเขียนไว้
แต่วันนี้ตามตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงกราโหมที่คุมทหารทั้งหมดเนี่ย
เขายังไม่ได้เขียนไว้นะว่าอยู่ยาวได้แค่ไหน

ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพลเอกประยุทธ์บอกโอเค
ผมไม่เป็นนายกแล้วนายกอาจจะหาคนอื่นมาเป็น
แต่เขาก็ยังเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมได้อยู่นะฮะ
นี่ไง ก็นี่แหละค่ะสภาผู้แทนรัศดร ครับผม
เจ้าหน้าที่สำนักงานเลขาธิการเขามีการเดินทาง
ส่งหนังสือคำร้องนะคะจากกรณีที่ฝ่ายค้านเนี่ย
เข้าชื่อยื่นต่อในชวนหลีกภัยอย่างที่ได้บอกกันไป
ทีนี้เราก็ต้องมารอดูเพราะว่ายี่สิบสี่สิงหาคมนี้ค่ะ
ว่าในการประชุมของตุลาการศาลเนี่ยจะมีการหยิบยกเรื่องนี้เนี่ย
เข้าสู่ที่ประชุมหรือเปล่าจะรับหรือไม่รับยังไงนะคะ
ทีนี้มันก็จะมีคำร้องของคุณศรีสุวรรณด้วย
ปรากฏว่ากรกตเขาก็แจ้งเหตุไม่ไม่ส่งสารรัฐธรรมนูล
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีของคุณศรีสุวรรณด้วยถูกไหมคะ
ที่มีการยื่นเรื่องขึ้นไปอะไรอย่างนี้
วันนี้มีการเคลื่อนไหวของหลายฝั่งหลายฝ่ายซึ่ง
จริงเนี่ยเราต้องติดตามตอนนี้ข่าวแรงเยอะนะฮะ

ข่าวเยอะจริงแต่ขนาดเดียวกันข่าวหลักจริงคือข่าวเนี้ย
เนื่องจากมีการเคลื่อนไหวเยอะหลายจุด
และการเคลื่อนไหวเนี่ยมาตั้งแต่วันศุกร์เสาร์แล้ว
ครับเราเห็นว่าปลายอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะเห็นว่า

ก็จะมีการชุมนุมใหญ่ในวันพรุ่งนี้แล้วก็จะมีการแบบอยู่ยาวเข้าดาวกันจนถึงแบบว่า
ไปดูเรื่องของโควิดอีกอันหนึ่งค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยมีการออกมาบอกแล้วว่าทางสาธารณสุขเนี่ยบอกว่าวิธีการกักตัวของคนที่เป็นโควิด สิบเก้า ค่ะจะใช้วิธีการคือกักตัวเนี่ยห้าวัน
หลังจากนั้นอีกห้าวันคือเรียกว่าเป็นการดูแลตัวเองแบบเข้มข้นน่ะนะคะ แล้วก็เรื่องของคนที่มีภาวะลองโควิดคนที่เจอปัญหามากๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการนอนไม่หลับอะค่ะ อืม
รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรัตนารัตน์นะคะท่านก็มีการเล่าถึงสถานการณ์ต่างๆนะคะบอกว่าห้าอันดับแรกที่ติดเชื้อสูงสุด ในแถบประเทศใกล้ๆบ้านเราแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะก็จะมีญี่ปุ่นเกาหลีใต้รัสเซียไต้หวันแล้วก็อิตาลีด้วยนะคะส่วนสถานการณ์การระบาดของไทยเนี่ยค่ะจากข้อมูลการเสียชีวิตสูงอยู่เป็นอันดับที่สิบของโลก ค่ะวันนี้ประมาณยี่สิบแปดราย แล้วก็อันดับที่ห้าของเอเชียนะคะแม้ว่ากระทรวงสาธารณ อืมอันดับที่สิบของโลก อืม

แบบที่ไม่มีอาการเนี่ยนะคะก็จะพบว่าประสบปัญหาราวหนึ่งในสามแต่กลุ่มที่ติดเชื้อแล้วป่วยปานกลางไป จนถึงขนาดที่รุนแรงเนี่ยค่ะ ก็จะมีโอกาสเกิดปัญหามากกว่า ถ้าคนไหนที่แบบตอนช่วงที่ติดโควิดแล้วอาการไม่ได้มากเนี่ยอาจจะไม่ ได้เป็นเยอะมากในช่วงแบบอาการของลองโควิดนะคะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่อืมครับ อืม

มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวกลับมาไล่เลี้ยงให้ฟังต่อคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปพัก
ครบทรงชาติสักครู่หนึ่งค่ะ มากันต่อนะคะ โควิดครับต่อฮะน้องเมย์
เรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งที่บอกไปว่าแพทย์บอกว่า
ถ้าสมมุติคุณติดเชื้อโควิดเนี่ยกักตัวห้าวันมันอาจจะไม่เพียงพอ
เพราะว่าเขามีงานวิจัยจากสหรัฐอเมริกา
แล้วก็สหราชนาจักรคุณหมอเขายืนยัน
บอกว่าให้เห็นชัดเจนเลยว่าห้าวันเนี่ยมีความเสี่ยงที่
ผู้ติดเชื้อจะยังคงมีเชื้ออยู่
แล้วก็สามารถที่จะแพร่กระจายเชื้อออกไปให้คนรอบ

ความเสี่ยงก็ยังคงสูงถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า
แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากสิบสี่วันไปแล้วเนี่ยเรียกว่าเป็นระยะปลอดภัย

ทีนี้กลับมาดูในประเทศไทยของเรารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คุณอนุทินบอกว่า มีการเห็นชอบเรื่องของการรักษาผู้ป่วยโควิดแบบ ห้าบวก
ก็คือว่าแยกกักรักษาที่บ้านห้าวันเนี่ยแล้วก็มีการสังเกตอาการอีกห้าวันเนี่ย
อันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าควรจะเป็นแบบนี้แหละถูกต้องแล้ว
ก็บอกว่ามันมีมติที่ชอบด้วยกฎหมายและทางปฏิบัตินะคะ
เพราะว่ามีข้อมูลทางวิชาการสนับสนุน
ผ่านการกันกรองจากสอบคอชุดเล็กมา
แล้วก็มีกรรมการวิชาการแพทย์รวมถึงตัวแทนจากกรมควบคุมโรคเนี่ย
ฉะนั้นทุกอย่างเป็นไปตามหลักวิชาการมีรองรับอยู่
ไม่ได้เป็นการตัดสินใจของใครคนใดคนหนึ่ง
แต่เกิดจากการพิจารณาทุกภาคส่วนโดยเฉพาะการแพทย์

เพราะว่าตอนหลังมาเนี่ยอย่างที่บอกไปว่า
วิธีการรักษาตัวของคนที่ติดเชื้อโควิดก็คืออ่าโอเค
คุณกักตัวห้าวันอีกห้าวันคุณดูอาการตัวเองแบบ
ใกล้ชิดมากคือออกไปข้างนอกได้
แต่ต้องใส่แมสตลอดเวลาในการที่จะต้องไปเจอคนอื่น
ทีนี้ถามเรื่องว่าถามคุณอนุทินต่อว่า
จะซื้อยารักษาโควิดในร้านขายยาเนี่ย
ที่บอกไปก็คือเริ่มหนึ่งกันยายน
คุณอนุทินบอกว่าเป็นการอำนวยความสะดวกค่ะ

แต่ที่สำคัญคือคุณจะต้องมีใบสั่งยาจากแพทย์นะ
ถึงจะไปซื้อจากร้านขายยาได้

นั่นแหละค่ะเรื่องของราคาบ้างบอกว่า
การคุมราคากลางของร้านขายยาไม่เกี่ยวข้องกับการ

สาธารณสุขบอกว่าเขาไม่มีอำนาจในการที่จะไปควบคุมว่า
โอเค ยาเนี่ยถ้าไปอยู่ในร้านขายยา

ไม่หรอกแต่ถ้ามุติหามาหาซื้อง่ายมันไม่มีวันแพ็ค

ที่มันแพงอะเพราะตอนแรกมันหาซื้อไม่ได้

ไปเอาที่ก็มีความเหลื่อมล้ำกันอีก

คนนี้มีเส้นไปเอาที่นู่นที่นี่มันก็เลยมีการทะลักเข้ามาแต่ถ้าสมมุติอะง่ายพารามีแพง

กระทั่งไทยหรือนกไทยนอกอะไร เงี้ย มัน ก็ไม่แพง ยาแก้อักเสบ เดี๋ยวมันก็เป็นมาตรฐานของมัน เพราะว่าร้านขายยาในประเทศไทยนี่น่าจะมีเยอะที่สุดใน โลก ยา แก้ปง แก้ปวดเนาะอ่าไม่แพง อ่า ครับ ค่ะ เยอะ
อยู่แล้วฮะ ถูก มันจะต้องแข่งกันถูกด้วยซ้ำ เยอะมากฮะ ใช่ มีทุกหัวระแหง

แต่ก็ต้องดูว่าคอร์สของยาพอมาราคาเท่าไหร่แล้ว
มันเป็นการบวกลบของผู้ซื้อผู้ขายอย่างนี้
ผู้ขายจะไปบวกเท่าไหร่เนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่ที่อีกอะ
มันอยู่ที่ว่าพ่อค้าคนกลางจะปล่อยเท่าไหร่

มันไม่ใช่เกี่ยวกับร้านเพราะร้านทุกร้านอะณวันนี้
ทุกคนต้องการลูกค้าถูกต้องป่ะแล้วในที่สุด
ถ้าสมมุติมันซื้อง่ายปุ๊บอะ อะอย่างที่ผ่านมาเราต้องไปเอาจากโรงพยาบาล

เราจะต้องไปเอามาจากเออต้องต้องต้องติดก่อนถูกต้องไหมคะ
เหมือนกับยาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้ออย่างนี้

ใช่ไหมถ้าสมมุติโอเคตัวตัวมาจากอเมริกาก็จะแพงหน่อย

ยันจนถึงแบบร้อยกว่าบาทที่ผลิตที่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย

อยู่ที่ว่าคนกลางจะแบบว่าปัดราคาเท่าไหร่นะครับ
เพราะฉะนั้นพี่เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าสมมุติปัญหาซื้อง่ายแล้วอะ

อย่างที่สองเนี่ยเมื่อวัคซีนเนี่ยเขาปิดไปแล้วปุ๊บ
คลินิกประเทศไทยเรามีคลินิกเยอะ
มันจะอาจจะต้องกระจายเหมือนวันนี้ไข้หวัดใหญ่เราก็ยังไปฉีดตามคลินิก
หรือตามแบบว่าคุณหมอถูกต้องไหมคะ

ที่มันใกล้บ้านต้องยอมรับ
หรือสถานีอนามัยชุมชนจังหวัดอะไรอย่างนี้

มันจะต้องระบายให้ได้อย่างนั้นเนาะ

อีกหนึ่งเรื่องฮะเราได้ดูข่าว
เราเชื่อว่าหลายคนติดตามข่าวเกี่ยวกับเจ้าสาว

ความจริงมันมีอีกเรื่องที่แบบอู้ฉันแบบฉันไม่กล้าด่าช่างผมฉันเลยเธอ

ใช่ทำผมไม่ดีไม่ได้นะ

เพราะปกติฉันจะต้องปะทะคารมกับช่างผมทุกวันไงเธอ
ถูกต้องระวังนะดูเขาพกมีดหรือเปล่านะ

ของพี่ก้องนี่น่าพกเครื่องช็อตไฟฟ้า

เพราะว่าช่างผมฉันหน้าตาโรคจิตนิดอยู่แล้วด้วย

เอาละครับอีกเรื่องที่คนหลายคนติดตามกันเกี่ยวกับข่าว

ที่ตำบลเขาดินอำเภอเขาพนมเนี่ยนะฮะ
หลังจากที่ร้องเรียนหลังจากถูกเจ้าสาว

แต่อันนี้เจ้าสาวเทงานแต่ง
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมาครับ
เรื่องของเรื่องคือฝ่ายชายเนี่ยเตรียมยกขันหมากมาแล้ว

ขันหมากเตรียมสินสอดทองมั่นไปสู่ขอผู้หญิง

แต่ปรากฏว่าเฟซบุ๊คชื่อของผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในพื้นที่เนี่ย

ผู้หญิงไม่พร้อมให้มาสู่ขอแล้ว
ใส่ชุดเจ้าสาวขนาดนี้นะมด

ล่าสุดว่าที่เจ้าสาวก็เปิดเผยว่า

ปกติเนี่ยจะไปมาหาสู่ค้างที่บ้านฝ่ายชายเป็นประจำด้วยนะ

เป็นบุตรบุญธรรมของผู้ใหญ่บ้าน

แต่ก็ไม่ได้กล่าวโทษหรือโกรธ
กับขอตนแต่งงานมาอย่างต่อเนื่อง
แต่ปรากฏตนเองเนี่ยที่เป็นฝ่ายปฏิเสธ

จนกระทั่งต้นเดือนที่ผ่านมาฮะ

ผู้ชายถือว่าดีมากนะครับ
โดยคืนวันที่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา
ฝ่ายชายก็บอกว่าจะเตรียมขันหมากไว้พร้อมแล้ว
แต่แม่บอกไม่พร้อมให้ในการจัดสถานที่

แจ้งว่าฝ่ายเจ้าสาวไม่พร้อม

ส่วนกรณีกล่าวหาว่าตนหลอกลวง

แต่ความเป็นจริงเนี่ยค่าใช้จ่ายมีเพียงแค่

รวมแล้วเป็น เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท
ไม่ต้องเสียเงินเพราะยังไม่ได้ไปเอารูป

เป็นการรู้เท่าไม่ถึงการขอให้สังคมรับฟังเรื่องราวของทั้งสองฝ่าย
ก่อนตัดสินใจ เดี๋ยวนี้ก็มีเรื่องอะไรแปลกเยอะเนอะ
อันนี้คือพรีเวดดิ้งยังไม่ได้จ่ายเพราะยังไม่ไปเอารูปนางบอก
แสน อืมใช่ ความจริงเขาบอกอ้าวค่าเช่าขันหมากอยู่ ห้าพันห้าร้อย ค่าเช่าชุดเจ้าบ่าวอีก สองพัน กว่า
แต่ก็แต่งชุดแล้วเนอะ แต่งชุดแล้วทั้งชุดไทยชุดราตรีด้วยชุดแบบเจ้าสาวด้วย
เทงานแต่งเฉยเลย มันก็มีการเตรียมการไงมันก็มีค่าใช้จ่าย
ถูกไงผู้ชายก็โดนไปสองแสนนะครับผมเจ็บปวดนวดน้ำมันนะฮะ อีก
จริงแล้วเรื่องนี้คุณหนุ่มก็จะต้องให้ความดีกับคือคุณหนุ่มกัญชัย
หนุ่มกัญชัยยังไม่ตายนะฮะคนอย่างหนุ่มตายยาก ไม่มีใคร ครับผมหลายคนเป็นห่วงพี่หนุ่มนะ
หนุ่มได้ด้วย เป็นห่วงแฟนคลับเป็นห่วงพี่หนุ่มเยอะเลยพี่หนุ่มหายไปไหนอะไรอย่างงี้
สามแซ่บอยู่ นะฮะ ถูก นะคะคุณผู้ชม

ที่อ้างตัวเองว่าเป็นภรรยาสว
บังคับใช้แรงงานกับทหารหญิงอดีตทหารหญิงแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายนะคะทั้งการตีทุบตีใช้ เครื่องช็อตไฟฟ้าต่างๆนานา ตำรวจหญิงคนดังกล่าว เข้ามอบตัวก็ตามในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย ครับอืม
พร้อมกับใบรับรองแพทย์นะคะแล้วก็มีการเปิดใจทั้งน้ำตาว่าไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้
โดยทหารหญิงแล้วก็ญาติเนี่ยค่ะ มีการเดินทางไปที่สภ.เมืองราชบุรี
เพื่อยื่นคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเกรงว่าจะมายุ่งกับพยานหลักฐานแล้วก็ข่มขู่พยาน
เพื่อขอให้ตรวจสอบทรัพย์สินแล้วก็เตรียมยึดทรัพย์สินของผู้ต้องหา
เพราะในคดีค้ามนุษย์ต้องตรวจสอบทรัพย์สินว่าได้มาจากการค้าหรือเปล่า
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าสิบตำรวจโทหญิงกรสสิบัวแย้ม
อายุสี่สิบสามปีพร้อมด้วยทนายความเดินทางไปที่สพเมืองราชบุรี
ก็ไปพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะก่อนจะให้พนักงานสพเมืองราชบุรีเนี่ย
นำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดราชบุรี
โดยผู้ต้องหาไม่มีท่าทางเครียดแต่อย่างใดค่ะส่วนการประกันตัวนั้น
ทนายของทางสิบตำรวจโทยิงกรศศิต้องไปยื่นขอประกันตัวในชั้นศาล
พร้อมกับขอติดกำไร อี เอ็ม แล้วก็ยินยอมบอกว่าจะปฏิบัติตามคำสั่งหรือเงื่อนไขใดๆของศาล
แต่สารพิจารณาแล้วไม่อนุญาตให้ปล่อยตัว
เนื่องจากว่ามีเหตุอันควรเชื่อว่าผู้ต้องหาเนี่ยค่ะจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
แล้วก็ไปก่อเหตุอันตรายประการอื่นก็เลยมีการยกคำร้องไป
ทีนี้เนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถามอะค่ะว่าอย่างใบรับรองแพทย์ที่เขาเอามาบอกว่าเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เนี่ย
คือออกมาหนึ่งวันก่อนที่เขาจะเข้าไปมอบตัว
เพราะเรื่องนี้ก็ต้องไปถามอะค่ะ
ท่านชี้แจงถึงประเด็นใบรับรองแพทย์ที่ระบุ
ตำรวจหญิงไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้เนี่ยเขาบอกออกเพียงสองวันก่อนจะมามอบให้กับเจ้าหน้าที่
บอกว่าตามหลักการของโรงพยาบาลแล้วเนี่ยนะคะแพทย์เจ้าของไข้ต้องออกใบรับรองแพทย์เท่านั้น
เพราะว่าในช่วงก่อนหน้านั้นที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีอาการ
ก็ต้องให้แพทย์คนนี้เป็นคนออกให้เพราะคุณหาหมอกันมาถูกไหม
เขาบอกเขามีอาการตั้งแต่ปีหกสี่ต้นปี
เขาเป็นคนว่าอย่างนั้นไงถ้าผู้ป่วยมีเหตุผลจำเป็นต้องใช้เนี่ย
แพทย์คนอื่นสามารถที่จะออกใบรับรองแพทย์ได้
แต่ว่าผู้ป่วยเนี่ยค่ะเขาจะต้องมีประวัติการรักษาในเวททะเบียนของโรงพยาบาลนั้นไง
มันถึงจะออกได้ ส่วนจะออกใบรับรองแพทย์ก่อนหนึ่งหรือสองวันนั้น ครับ
อันนี้สามารถทำได้แต่ต้องสอดคล้องกับข้อเท็จจริงในการรักษา
ซึ่งจริงเนี่ยเท่าที่เขาไปตามเช็คกันมาก็คือเป็นใบรับรองแพทย์ของโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพเนี่ย
เขาก็มีการเรียกคุณหมอที่ออกต้องมาสอบกันนิดนึงนะคะว่าออกมาได้ยังไง
คือมันมีประเด็นหลายอย่างที่คนตั้งข้อสงสัยแหละว่าโอเค คุณเนี่ยไปเป็นตำรวจได้ยังไง
มายังไง ไม่สบายเหรอหรืออะไรเพราะว่ามันช่วงหลังมันก็มีคลิปออกมาใหม่อะ ถูก

คลิปใหม่เนี่ยค่ะที่ตำรวจหญิง
ทำร้ายร่างกายทหารหญิงโดยระบุบอกว่า

หลังจากมีคลิปที่สองของทหารหญิงรับใช้กำลังถูกทำร้ายนะคะ
อันนี้คลิปใหม่ฮะ โอ้โห แต่มีคำพูดก่อนหน้านั้นที่เขา
ครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยถูกปล่อยออกมาจากเครื่องของผู้ถ่าย
ผมก็เลยมีการถามไปอะนะคะ กับเหตุการณ์นี้ว่าน้อง
เกิดอะไรขึ้นในวันนั้น ตัวทหารหญิงเนี่ยเขาก็เล่าให้คุณกันจอมพลังฟังบอกว่าเจ้านายเนี่ยตั้งใจถ่ายคลิปนี้
แล้วก็บอกกับน้องว่าจะถ่ายเอาไว้แบล็คเมลน้อง โดยการสร้างเรื่องว่าน้องเนี่ยแอบอ้างชื่อของสว
เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งที่น้องไม่เชื่อฟังเนี่ยจะส่งคลิปนี้ให้กับทางสว ครับ
ทำให้คุณทางคุณกันจอมพลังเขาอดคิดไม่ได้ว่าการที่กล่าวอ้างว่าป่วยควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ย
มันย้อนแย้งนะมันดูย้อนแย้งใช่ฮะเพราะว่าที่น้องเล่าเนี่ย
มันมีการวางแผนในการอัดคลิปแล้วก็ทำร้ายด้วยและที่น่าตกใจมากๆเลยก็คือน้องเล่าให้ฟังว่ายังมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในห้องอีกหนึ่งคนนะคะ
ในคลิปเมื่อกี้เนี้ย ก็คือมีคนถือกล้องถ่ายคลิปแบล็กเมลน้องอยู่ อืม ครับ
น้องก็บอกกับผมว่าเป็นตำรวจหนุ่มอยู่ที่ราชบุรี หลังจากมีคลิป เนี่ยนะคะ
ทหารหญิงรับใช้เนี่ยถูกถ่ายคลิปเอาไว้แบล็กเมย์ท่านรองผู้การธานินฉัตรเจริญพรรีบชี้แจงกับทางญาติแล้วก็ผมบอกว่า
คนที่ถ่ายคลิปเพื่อแบล็คเมย์น้องนั้นให้ถูกออกจากราชการตั้งแต่เมษายนแล้ว อืม
ก็คือไม่ได้ไปเป็นราชการแล้วใช่ใช่แต่ว่าในคลิปเนี้ย
ก็คือจริงจะมีตำรวจหนุ่มอีกคนนึงที่อยู่ที่ราชบุรีเนี่ยเป็นคนถือถ่ายให้
เป็นคนถ่ายคลิปให้ เป็นคนถือถ่ายอยู่ด้วย
เมื่อวานพี่เช้าได้ดูคลิปของน้องปิ่นที่เป็นผู้ต้องหาผู้เหยื่อเป็นเหยื่อ ค่ะ
เขาไลฟ์สดขายของเขาน่ารักมากเลยฮะตอนนั้นน่ะตอนนั้นก็คือเขาไลฟ์สดขายของ
เขาก็ขายของเขาไปเรื่อยมีการเต้นมีการมีแซวกับกับคนดูที่คนมาซื้อของ
แล้วก็คุณกรเนี่ยที่เป็นสิบโลโทหญิงเนี่ย
เขาก็ให้น้องปิ่นเนี่ยขายของให้เขาขายเสื้อผ้าขายรองเท้า
ขายอะไรต่างต่างนานาฝากให้ขายถ้าขายวันหนึ่งเนี่ย
มีงบพันหนึ่งถ้าสมมุติขายได้แปดร้อยน้องปิ่นต้องใช้อีกสองร้อย
คือแบบโอ้โหใช้แบบต่างนานาจนแบบตอนนี้เนี่ย
น้องไลฟ์สดขายของกลายเป็นอีกคนนึงเลย ซึมเศร้าไปเลย ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยระแวงอยู่ตลอดเวลา
เพราะต้องขายของให้กับเจ้านายด้วยเนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะฮะ
ที่แบบว่าใช้กำลังกับน้องด้วยแล้วก็เอาเงินกับน้องต่ออีก
ก็ตามหา ไม่ไปเอาเงินเขาอีกตีเขาจะแทบเป็นแทบตายแล้วยังไปเอาเงินจากเขาอีก
อันนี้ก็ต้องยกความดีให้รายการคุณหนุ่มจริงนะตรง
ครับผม ใช่ ช่วยกัน คนไปตามหาว่าสวคนนั้นคือใคร
ถูกต้องนะครับส่วนเรื่องใบรับรองแพทย์นี่ก็ถ้าสมมติว่ามีประวัติการรักษา
เป็นปีแล้วเนี่ยแล้วยังไม่เคยออกใบรับรองแพทย์อันนี้น่าเชื่อถือได้
เพราะว่ามีประวัติอยู่แล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่เคยมีประวัติเลยแล้วก็ไปรักษาแล้วขอใบรับรองแพทย์ปุ๊บเนี่ยอันนี้น่าสงสัยละ
เพราะว่าขอสองวันนะก่อนที่จะ มามอบตัวนั่นเอง อืม อูเนี่ยประเด็นข้อสงสัยเยอะจริงๆ
เรื่องของการโยกตำแหน่งช่วยราชการกอรมนภาคสี่อะค่ะคือเอาจริงคือถ้าอย่างเงี้ย
คือเขาต้องลงไปอยู่ทางใต้นะ แต่นี่คือคุณได้ลงพื้นที่จริงหรือเปล่า ใช่ครับ
แล้วก็คุณรับค่าความเสี่ยง เนี่ย มันกลายเป็นประเด็นนี้ขึ้นมา อืม ถูกฮะ
แล้วก็ไปอบรมหลักสูตรต่างมีใบรับรองแพทย์เพิ่งออกมาคือมันมีคำถามที่คนสงสัย
ถ้าตอบคำถามพวกนี้ไม่ได้เนี่ย มันก็เป็นที่กังหาของประชาชนอยู่แล้ว
แล้วมันเป็นประเด็นหลายประเด็นด้วยนะครับประเด็นที่น่าสงสัย
แล้วก็ทุกคนก็แปลกใจและเอกใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงสำหรับเหตุการณ์แบบนี้
นะครับ นะฮะคงต้องตามกันต่อแล้วกันสำหรับเรื่องนี้นะครับ
ยังอยู่ที่ตำรวจนะครับแต่ว่าเป็นตำรวจทางหลวงครับ
แจงผู้กองหนุ่มครับใช้รถหลวงถ่ายพรีเวดดิ้งครับคุณผู้ชม
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเป็นที่เรียบร้อยนะฮะจากกรณีที่ทวิตเตอร์ของ Rescue เนี่ย
ได้มีการเปิดเผยคลิปวิดีโอเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งครับซึ่งพบว่า
นี่ครับคุณผู้ชมฮะมียศสูงนะครับเป็นระดับผู้กองครับ
ถ่ายพรีเวดดิ้งกับแฟนสาวแล้วก็มีการนำเอารถยนต์หลวงเนี่ย
มาใช้ถ่ายทำถึงห้าคันด้วยกันต่อมาก็ถูกวิภาควิจารณ์อย่างหนักนะครับ
สุดท้ายเนี่ยฝ่ายหญิงต้องลบคลิปออกจากแอปพลิเคชัน TikTok นั่นเองครับ
ล่าสุดครับเพจเฟซบุ๊คแฟนเพจนะครับ
กองบังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ยกองบัญชาการกำกับการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
ได้สั่งการให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบเบื้องต้นนะครับพบว่าคลิปดังกล่าวถ่ายไว้เมื่อประมาณเดือนมิถุนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
โดยตำรวจเนี่ยผู้ปรากฏในคลิปเป็นข้าราชการตำรวจทางหลวงจริงๆนะครับและสถานที่ที่ปรากฏก็คือเป็นสถานีตำรวจทางหลวงสี่
กองกำกับการเจ็ดกองบังคับการตำรวจทางหลวงซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงของคณะกรรมการนะครับ
หากพบว่ามีพฤติกรรมที่เป็นความผิดก็จะดำเนินทางการวินัยนะครับอย่างเคร่งคัดต่อไป
ทางกองบังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ยต้องขออภัยต่อพี่น้องประชาชนนะครับยืนยันว่ากองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับ
ยังคงมุ่งมั่นให้การปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้ประชาชนเกิดความมั่นใจนั่นเองครับนะฮะ
ในระหว่างที่เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดอีกหนึ่งเรื่องคือข่าวเรื่องกรมอุตุเนาะ อืม ค่ะ
ฝนมาจริงจริงนะฮะ มาวันนี้คือเขาใช้คำว่าหนักมากอะ พายุลูกใหม่มาครับมด
ครับผมเขาใช้คำว่าหนักมากอะ เดือนหน้าคาดการณ์ของกรมอุตุจะมีพายุมาสองลูกค่ะ
โอ้โห ทั้งหมดตอนแรกเราบอกเก้าใช่ไหม ทำไปจะมาจะสิบกว่าเอานะ อะ ฮะ อืม
หลายคนอยากจะรู้เหลือเกินว่าถ้าสมมุติเห็นมาดามมากับมาดามฟินเนี่ย
เมื่อไหร่จะจัดแบบโปรแบบจุกๆใช่ไหม ใช่ครับผมหลังจากที่เป็นแฟนรายการถามกันมาเยอะมากครับผู้ชมครับ
จะเป็นไงล่ะเม มัน ชิปชำแบบ ของพี่ อ้า ส วอน ละมุนอันนี้ละมุน
เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับความหอมที่ไว้มัดใจคุณสามีค่ะ
เป็นกลิ่นที่ยืนหนึ่งของสาวเก่งเลยก็ว่าได้
กลิ่นเนี่ยจะหอมแบบดอกไม้หวานหอมกลิ่นจัสมินนะคะ
ใช้คู่กันนี่จะบอกเลยว่ามันจะติดทนนานไปทั้งวันเลยค่ะ
ละมุนทั้งตัวจริงครับผมนะฮะอีกหนึ่งกลิ่น
ที่ตอนนี้อยากจะแนะนำเพราะตัวเองมีส่วนร่วมด้วย
อย่างที่บอกว่า คุณซื้อวันนี้ก็เท่ากับให้เงินของขวัญมดดำอะฮะ
ของขวัญวันเกิด ใกล้ วันเกิดห้าสิบห้าสิบบาท เนอะ ปร ใกล้จะ วันเกิด แล้วมดดำได้ไหร่นะห้า สิบป่ะ โอ้โหร้อย ขวดนะ

อะ เพราะว่ากลิ่นมันแปลก แล้วถูก แล้วก็ขอบอกว่ายิ่งเหงื่อออกเยอะ

กว่ามันจะได้คิดได้อย่างนี้นะคือมันไปอยู่กับฟีโรโมนใคร

กว่าจะได้ออกมาเนี่ยต้องยอมรับหอมลึกลับไม่ซ้ำใครนะฮะ

ข้างหน้าเป็นอะไรน้อง ตัวนี้เลยค่ะสบู่น้ำนมนะคะ
ต้องบอกจริงว่าอันนี้คนเรียกร้องให้กลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งเยอะมากเลยค่ะ

ตัวนี้เรียกว่าจะอ่อนโยนต่อผิวมากเพราะทำจากน้ำนม

เหมือนคำว่าอาบน้ำแร่แช่น้ำ
เนี่ยคุณผู้ชมถูกดังนั้นต้องรีบนะคะเพราะว่าหมดแล้วหมดเลย
ไม่มีเยอะมีแบบว่าไม่กี่หมื่นก้อนเอง
วันนี้ให้ไปเลยคุณผู้ชมสามก้อนนะคะ
คือเอามาไว้แจกอะ ใช่เอาไว้แจกอย่างเดียว
ปกติเนี่ยไม่ต้องไปพูดหรอกปกติเท่าไหร่อะ
แต่วันนี้ราคาถูกสุดนี่ดูนะ
สบู่สามก้อน เออ ตัดส่วนแบ่งพี่มา

ก้าสิบ หมดเนี่ยพันสี่เก้าสิบ อ่าจัด ไป เจ็ดได้หมด หนี้เลย
ชิ้นอะ ถูกเจ็ดชิ้นอะเอาพันห้า พันห้าเก้า
แต่จะบอกว่าแค่น้ำหอมขวดจริงประมาณพันสี่เก้าสิบแล้ว

เอาไป พันห้าเก้าสิบ ไม่เกี่ยวกับมดอยู่แล้ว
ครับผม จากห้าหกพันเนี่ยเหลือพันห้าเก้าสิบจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะฮะ
คุณไปเนี่ยชุดนี้ก็พันสองไปดูได้เลยตอน
พันสองเขาขายอยู่ที่พันสองแต่วันนี้ในรายการของเรานะฮะวันนี้คุณได้ไปสองชุดใช่ป่ะ

แต่วันนี้ทั้งหมดคุณได้สี่ชิ้นเนี่ยก็พันห้าเก้าสิบแล้วแถมสบู่อีกสามก้อน

ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะฮะ นี่ ครับผมนะฮะราคาดีมากนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับผมจัดไปนะ

เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังกันต่อนะฮะวันนี้

คนที่ใช้ไฟไม่เกินห้าร้อยหน่วย

เกือบห้าบาทบวกภาษีไปด้วยแล้วเนี่ยภาษีเราต้องจ่ายอยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะ

เพราะฉะนั้นวันนี้เขาก็ถามว่าจะช่วยยังไงกับคนที่แบบรายได้ไม่ถึงหรือคนที่ใช้ไฟไม่ถึงจะช่วยยังไงเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง

โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
บายค่ะดูเรื่องของการใช้ไฟกันสักนิดนึง
อย่างที่เรารู้เนี่ยเนาะฉันรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันลงทุนไปคือติดโซลาเซลล์นี่มันที่มันช่วยได้จริงเนาะ

แต่เอาจริงมันลงทุนสูงอันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยนะ

ก็ไม่ได้คุ้มมากเอาจริงคือต่อเดือนคือมันมันใช้หลักแสนนะในการติด
แต่แบบว่ามันหักได้ต่อเดือนเดือนละหกพันบาทอะไรอย่างเงี้ยตัวเองนึกออกป่ะ
ถามว่ากว่ามันจะได้คืนอะ หลายปี เหมือนกัน หลายหลายหลายปีไม่ใช่แบบอย่างตัวเองแบบติดไปเนี่ย อ่าฮะ เป็นปีครับ

พี่ติดตั้งแต่ตอนนั้นอะตั้งแต่โดนค่าไฟตอนที่ work from home ใหม่ๆที่โดนค่าไฟโอ้โหเกือบสี่หมื่นนะนะ
อันนี้ติดที่บ้านสิบแปดหรือว่าติดที่อ๋อติดที่ราชพร้าวสิบแปด
ปรากฏว่าโอเคละมันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งนะมันก็ช่วยได้ประมาณสัก หอกหักไปสัก ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่วันนั้นที่เราบวกลบคูณหาร บวกลบคูณหารกันมาบอกเมย์มาถามว่าแต่มาลงทุนมาใช้เงินก้อนลงทุนนะนึกออกปะ
หลักแสนนี่ไม่ใช่แบบแค่หลักแสนต้นนะมันหลายแสน
มันหลายแสน เพราะว่าถ้าบ้านใหญ่หรือว่าโรงงานที่ทำแบบบริษัทใหญ่ๆอะไรเงี้ยแต่ในระยะย
ถ้ามุติใช้ไปต่อไปเรื่อยๆในอนาคตจะสามารถใช้แบบโซลาร์เซลล์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมสำหรับ
ง่ายเนี่ยฝนไม่ตกฝนตกตกฟ้าคึ้มอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีแล้ว

มันจะต้องแบบเดือนเมษาแดดโอเคมันมันช่วยได้

หรือถ้าสมมุติจะเอาแบบกลางคืนใช้ด้วยได้แบบกักเก็บก็ไม่คุ้มอีก

เพราะค่ามอเตอร์มันแพงอีกคือมันเวลาเข้าใจว่าโซล่าเซลล์ช่วยได้แต่ในอนาคตมันต้องรอใจเย็น

เพราะตอนนี้มันก็ยังไม่ได้โอ้โหประหยัดขนาดนั้นนะ

ก่อนหน้านี้ก็มีแบบช่วยเหลือในเรื่องของคนที่ใช้ไม่ถึงสามร้อยหน่วย ทีนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะใช้เกินจากสามร้อยหน่วยไปแล้วมันก็จะอยู่ที่แบบ อืม
กลุ่มอยากจะใช้ประมาณนี้ส่วนใหญ่ คือวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็เปิดเผยเลยฮะว่าจากสถานการณ์ราคาพลังงานไม่ใช่เฉพาะในบ้านเราเนาะ พลังงานโลกเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นเยอะพอสมควร สูงขึ้นเยอะเลยแหละ
ส่งผลให้ประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยเนี่ย

ร้อย คราวนี้ก็จะขึ้นมาสักพันกว่าบาทอ่าฮะ
ไม่ได้จากการไฟฟ้าเพราะฉะนั้นอาจจะบวกไปแบบ บาทนึง อะไรประมาณบวก เพิ่ม

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะขึ้นมาจากที่เคยจ่ายหลักร้อยคำว่าหลักร้อยกับหลักพันมันต่างกัน

ไฟก็จะขึ้นเนี่ยวันนี้มันส่งผลให้กับทุกอาชีพทุกสาขาอาชีพจริง
กระทรวงพลังงานก็เลยเล็งเห็นความสำคัญว่าเฮ้ย เราต้องช่วยเหลือค่าไฟฟ้า
มีการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด มันก็ต้องกลับมาที่ประหยัดอยู่ดีอะถูกต้องไหม

ซึ่งวันนี้เขาได้มีพิจารณาแนวทางการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าครับ

มีมติเห็นชอบในการช่วยเหลือคุณลองไปเช็คตัวเองคุณเองนะฮะ
กลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนต่อเดือนเนี่ย
ให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าเก้าสิบสองสตางค์ต่อหน่วย
ก็โอเคนะลดไปเกือบบาทนะเป็นเวลาสี่เดือน
เพราะฉะนั้นกัญญาถึงธันวามันขึ้นอยู่ที่เจ็ดสิบสองถูกต้องไหมคะ
เจ็ดสิบสองเกือบเจ็ดสิบสามสตางค์แต่อันนี้ลดไปเก้าสิบสองสตางค์
ก็คือลดไปเพิ่มอีกหน่อยนึงนะฮะ
สำหรับกลุ่มที่ใช้ไฟฟ้าระหว่างสามร้อยหนึ่ง
หมายถึงว่าสามร้อยกับสามร้อยหนึ่งต่างกันนะฮะ
หนึ่งถึงห้าร้อยหน่วยต่อเดือนเนี่ย
ในอัตราร้อยละสิบห้าถึงเจ็ดสิบ
บางทีอู้ค่าไฟฟ้าลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้กันใหญ่เลย
ไปดูดีว่าเขาลดอะไรกันแล้วเขาลดแบบเป็นขั้นบันได
สัดส่วนนะตามสัดส่วน ทั้งนี้ตามการดำเนินการ
ตามแนวทางการช่วยเหลือหนึ่งและสองเนี่ยจะครอบคลุมผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ย
ประมาณร้อยละแปดสิบของผู้ใช้ไฟฟ้าทั่วประเทศ
หรือคิดเป็นร้อยละแปดสิบเก้าของผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านที่อยู่อาศัย
รวมถึงจะดำเนินการให้ครอบคลุมบ้านที่อยู่อาศัย
เป็นผู้ใช้ไฟฟ้ารายย่อยของกรฟภเนี่ยนะ
และผู้ใช้ไฟฟ้าของกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมประธานกองทัพเรือเนี่ย
ซึ่งคาดว่าจะต้องใช้งบประมาณเนี่ย สองพัน สองพัน ล้านบาทต่อเดือน
ในการช่วยหรือประมาณทั้งหมดนะสี่แคมเปญเนี้ยสี่เดือนก็ประมาณ แปดพันล้านค่ะ
แต่ก็โอเคแปดพันล้านเนี่ยประชาชนก็ได้โอเคอะ
แต่ตอนนี้คือรอหางบอยู่ว่าจะไปเอางบจากส่วนไหน

นั่นแหละ แต่ก็เอาจริงก็ ประชาชนก็ได้อะเนาะ

คนละเล็กคนละน้อยอย่างน้อยก็ได้ค่าข้าวกี่มื้อก็ว่ากันไป
แล้วก็มีคนละครึ่งมาช่วยอีกก็ยังโอเคเนอะ

แล้ววันนี้อันนี้คือมันก็เป็นการช่วยประชาชนจริงนะ

โอเคคนรวยที่ใช้เยอะก็จ่ายเต็มไป

อย่างที่บอกว่าถ้าค่าค่าเช่าก็ต้องเสียอยู่แล้วค่าน้ำมันก็แพงครับ

มันลำบากจริง อันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ประหยัดไฟเนาะ แปดพัน

ไปดูช่วงนี้สถานการณ์น้ำในหลายพื้นที่

โอ้โหท่วมกันแบบว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ
ถ้าไปดูในพื้นที่ของนครราชศรีมาค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอลำธเมนชัย

ก็ส่งผลให้ปริมาณน้ำฝนไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน
หมู่ที่สองตำบลขุยและหมู่ที่ห้าตำบลช่องแมว
อำเภอ ลำธเมนชัยจำนวนยี่สิบหลังคาเรือนด้วยกัน
ในอำเภอเองก็มีการนำถุงยางชีพเข้าไปช่วยเหลือประชาชน

แล้วก็มีการให้เจ้าหน้าที่อศกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เร่งกันช่วยขนย้ายสิ่งของบ้านเรือนประชาชนขยับขึ้นไป
ขนของย้ายกันไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะ
พร้อมกับมีการแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่
ให้ติดตามเฝ้าสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดทีเดียว
เพราะในช่วงหลังจากนี้ไปเดี๋ยวจะมีน้ำหนุน
น้ำทะเลหนุนลำแม่น้ำเจ้าพญาเองอะไรอย่าง

ก็ต้องระมัดระวังกันมีในหลายพื้นที่
เขาออกมาประกาศเรื่องเกี่ยวกับฝนตกหนัก

จริงแล้วเนี่ยร่องมรสุมเนี่ยมาทางพม่า

แล้วก็ประเทศลาวตอนบนประเทศเวียดนามตอนบนเนี่ย
ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย
พัดปกคลุมทะเลอันดามันของประเทศไทยของเราเนี่ยนะฮะ

เพราะฉะนั้นโอเคละไอ้ที่จะเข้าประเทศไหนก็แล้ว
แต่สิ่งที่ได้รับผลกระทบคือจะทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ย

จังหวัดที่น่าเป็นห่วงคือจังหวัดในภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคใต้ ครับผม
แล้วก็ภาคตะวันตกก็เกือบทุกภาคแล้วเนาะนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนทุกภาคที่เราพูดกันมาเนี่ยเห็นไหมครับ

ณวันนี้ขอให้ประชาชนหรือคนที่ดูเราอยู่เนี่ย
ช่วยกันบอกกล่าวสักนิดนึงว่าระวังฝน
ฝนตกหนักเขาใช้ว่าตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสมเนี่ย
อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพันธุ์น้ำป่าไหลหลาก
โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาอะอืม

มันก็จะมีน้ำเนี่ยไหลผ่านที่พื้นที่รุ่ม
จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักบางแห่งเนี่ย
สิงหาคมนะครับ
แม่ฮ่องสอน คุณเตรียมตัวไว้นะ อ่า
เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์
จันทบุรีตราดนี่คือแม่ตะวันออกแล้ว
ขณะเดียวกันภาคใต้ขอให้คุณเตรียมตัวรับมือไว้
จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังนะฮะ
แล้วก็อันนี้คือสิ่งจึงขอให้ประชาชนเนี่ย
ติดตามกรมอุตุนิยมวิทยาให้ดีนะฮะ
เพราะว่าอันนี้เขาใช้คำว่ารุนแรงนะฮะ
อืม ครับผม เยอะจริงจริง
เรือออกจากฝั่งก็ต้องระวังสักนิดนึง
บอกทะเลอันดามันมีความแปรสูงเลยนะครับ
กรุงเทพก็น่าจะมีฝนตกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกวัน ก็มดก็ยัง แป๊บ
ตกเช้าแล้วก็มาเย็นอีกรอบนึงจะมีสองรอบ

อืมนะฮะแต่ถ้าตกมาบ่อยเจอพายุเข้าอีกนี้

โดยเฉพาะในจังหวัดต่างที่รายงานไปนะครับ
ปัจจุบันนี้รถเมย์กินข้าวมันไก่จานเท่าไหร่
สื่อข่าวพาไปชิมข้าวมันไก่ราคาถูกนะแต่รสชาติไม่ธรรมดาครับราคาจานละ สิบสอง บาท ที่ร้านลุง เมือง ข้าวมันไก่ เยอะ นะเนี่ย
บาทครับบริเวณถนนเลี่ยงเมืองครับบ้านยางเอนนะครับ
หมู่หกตำบลท่าโพจังหวัดพิศนุโลกครับ
ทำให้มีลูกค้าเนี่ยแวะเวียนมาชิมไม่ขาดสาย
เปิดทุกวันครับตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นนะครับ
ด้านนางกริยาวรานะครับผมนะเปิดเผยว่า
เดิมที่เดิมทีเนี่ยร้านข้าวมันไก่ของตนเนี่ย
ขายมาตั้งแต่รุ่นคุณยายครับนานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
โดยคุณยายเนี่ยเป็นคนคิดค้นสูตรนะครับ
ที่มีรสชาติของไก่เนื้อน่องเหนียวนุ่ม
พร้อมกับคิดน้ำจิ้มสูตร
เรียกได้ว่าน้ำจิ้มข้าวมันไก่แบบทำเองเลย
จะมีลักษณะสูตรเด็ดเปรี้ยวไม่มากครับ
ทำให้เมื่อราดกับข้าวมันไก่แล้ว
จะได้รสชาติอร่อยไม่แพ้ข้าวมันไก่ที่อื่นเลยนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยขายจานละสิบบาท

ใช่ฮะมาปรับขึ้นราคาเป็น สิบสอง บาทเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
ที่ขายราคานี้เนี่ยเพื่อช่วยเหลือนะครับ
ผู้บริโภคที่มีรายได้น้อยครับหรือว่าหากลูกค้าต้องการกินชามพิเศษ
ก็ราคาเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น
โดยที่ร้านมีทั้งข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอด
รวมถึงข้าวกระเพราเป็ดนะครับข้าวกระเพราเครื่องใน
เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกบริโภคนั่นเอง
ความรักก็เหมือนข้าวมันไก่ถ้าอร่อยถูกใจยังไงมันก็มีเบิ้ลนะครับ

ซึ่งถ้าไปยืนรอตั้งแต่เปิดร้าน
ถูกใช่แล้วเปิดก่อนนาทีนึงก็ไม่เปิดนะ
แต่ก็เป๊ะแล้วก็ตรงเวลาแล้วก็เที่ยงปุ๊บก็หมดแล้วด้วยนะ

เขาเป่านกหวีดแล้วให้ไก่วิ่งชนกำแพง

ใช่เขาจะต้มไก่แบบว่าแล้วก็แบบคนจะไปรอกันตั้งแต่เช้าเลย

ข้าวมันไก่ร้านนี้อร่อยจริงอยู่ที่พิศนุโลกอะ อ่าฮะ

สุโลกครับตำบลท่าโพฮะ
ของฉันเนี่ยไปกินอยู่กลางเมืองพิศนุโลกเลย
แต่ถ้าเป็นข้าวขาหมูที่สถานีรถไฟพิสุโลกก็อร่อยมากด้วย
นั่นก็เจ้าดังเจ้าเก่าแก่เลยนะครับ

ไปพักสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมากันต่อ
วันนี้ในฐานะพวกเราก็หากินกับวงการบันเทิงเนาะ
แล้วเราก็เชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าความฝันของพวกเรา
แม้วันนี้พวกเราอาจจะผ่านพ้นไปไกลแล้ว
น้องเด็กทั้งหลายที่วันนี้พวกพี่
พวกพี่เป็นลุงป้าแล้วอยากจะมองความสำเร็จของน้องว่าเฮ้ย
วงการบันเทิงของเราเนี่ยพี่มั่นใจว่าบุคลากรที่เรามีอยู่อะครับผม
มันไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกเลยนะ
เมื่อก่อนประเทศไทยของเราเนี่ยน่าจะเป็นหับด้วยนะ
แล้วก็วันนี้มันมีอีกหลายคนที่แบบตื่นตัวแล้ว
แบบว่าเริ่มจับมือกับประเทศนู้นประเทศนี้
จะปั้นศิลปินไทยให้ดังระดับโลก
แต่มันก็การจะปั้นระดับโลกสักคนหนึ่งมันยากเนอะยาก
มันยากกว่าปั้นคนไทยเยอะเลย
ต้อง แต่ต้องบอกว่า เร็วเนี้ย
เราเห็นข่าวหลายข่าวว่าศิลปินไทยของเราเนี่ย

โอกาสขึ้นเวทีระดับโลก

ต้องใช้คำว่ายินดีกับศิลปินไทยสุดปัง
ที่ได้ไปเฉิดฉายบนเวทีเทศกาลดนตรีระดับโลกเนี่ย
ที่อเมริกานางไปอเมริกาอีกแล้ว นี่

แล้วก็กินพร้อมกับขนกิมมิกแบบไทยไปดูกิมมิกแบบไทยสิ
ขึ้นไปโชว์ด้วยนะฮะไหนดูกิมมิคของนางหน่อย มีตบแปะมีอะไรอย่างนี้
ก็คือการเล่น แม้กระทั่งชุดของเขาเนี่ยดูดิ การเล่น นะฮะ

กระโดดเชือกด้วยอะ เพราะว่าเพลงเธอไปออกกำลังกายไง
เออดูดูนี่ฮะมีกระโดดเชือกไว้ด้วย

แล้วเดี๋ยวเต้นต่อ แรงเยอะเนอะ

แดนเซอร์น่าจะเป็นทีมทีมของที่นี่ใช่ไหม
ที่บ้านเราเนาะนะครับ
น้องมิลลีก็ไปชื่อโชว์ว่านะครับผมนะฮะ

นี่นะนี่แหละ
อีกหนึ่งคู่คือบิลกิ้นกับพีพี

ไปดูนี่ดูชุดของแม่พีพีซะก่อนนี่

โอ้โหไทยพีพีรถจริง
ยอมเอวเอวคือเอว

พีพีกฤษ แต่พีพีเป็นคนน่ารักมากนะ

จริงคือเหมาะกับการแต่งตัว
แต่รู้สึกบิลกิ้นจะใส่เสื้อผ้าแบรนด์ไทยขึ้นไปนะฮะ ไหนอันไหน
รู้สึกจะโซดาหรือเปล่าลูกไม่รู้พี่ไม่แน่ใจ

ใช่ไหมมด นี่ซูเปอร์โซนิกนะฮะ Summer Sonic เป็น Summer Sonic สองพันยี่สิบสอง นี่พีพีบิวกิน นะก่อนจะปิดท้ายเวที Summer Sonic ด้วยศิลปินหนุ่มสุดฮอตอย่างภูมิวิวิภูริศนะฮะวิภูริศเนี่ยนะครับที่ได้ขึ้นมาโชว์แสดงใน น่ารักทั้งคู่เลย ครับ
นี้พร้อมกับกีต้าคู่ใจ ตอกย้ำความสำเร็จของศิลปินชาวไทยนะฮะนี่ ครับผม

มันเป็นรุ่นที่พวกน้องจะต้องรับไม้ต่อ

ก็แบบว่าได้แต่มองความสำเร็จน้องแล้วล่ะ

มีเพศสัมพันธ์กันหรือแบบว่าห้ามคบหาดูใจกัน
ปรากฏว่าวันนี้เขาบอกว่าแม้กระทั่งซีรีส์วาย
ของประเทศไทยเราก็ดังที่สิงคโปร์ดังที่มาเลย

อิสรภาพทางสิงคโปร์แล้วด้วยซ้ำไป อ่า
เพราะฉะนั้นประเทศอีกหนึ่งประเทศที่เราน่าจับตามองว่าละครหนัง
เราจะไปถึงเนี่ยใกล้บ้านเราสุดเลยคือสิงคโปร์เนี่ย
แต่ว่าศิลปินไทยเราก็ต้องยกนิ้วให้ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกัน นะครับ อืม
พี่เช้าก็เคยสร้างปรากฏการณ์นะเป็นพิธีกรบอกบิงโกที่ปลอยเป็ดนะครับ

แต่พี่ไม่ไปถึงไทยแลนด์ไง

ของพี่บอกบิงโกมันน้องโอปอล

อะไรก็ต้องทำอะเงินมาการแสดงไปอะเออ

มาถึงเรื่องราวของพี่หนุ่มกัญชัยหลายคนสงสัยว่า
พี่หนุ่มหายไปไหนครับหลังจากแฟนคลับเนี่ย
กลัวว่าพี่หนุ่มเนี่ยจะโดนอุ้มหรือเปล่า
เป็นอีกหนึ่งผู้ประกาศแถวหน้าของเมืองไทยสำหรับพี่หนุ่มกัญชัยนะครับ
โดยเราจะเห็นเนี่ยมาทำหน้าที่กันทุกวันครับ
แต่เมื่อไม่ได้เห็นบนหน้าจอทีวีครับก็ทำให้แฟนคลับหลายคนเนี่ย
สงสัยแล้วก็ตกใจหวั่นว่ากลัวพี่หนุ่มเนี่ยจะโดนอุ้ม
หรือว่าเป็นอะไรไปหรือเปล่านะครับล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความลง
เฟซบุ๊ก ระบุว่านะครับวันนี้พรุ่งนี้ผมหายไปจากจอ
ผมติดธุระนะครับไม่ได้เป็นโควิดแล้วก็ไม่ได้โดนอุ้มนะครับ
งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยแห่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันมากมายเลย
นะครับผมไปไหนพี่หนุ่มอะมด ไม่รู้นะก็คงจะต้องพักบ้างหรือมั้งครับ
ธุระส่วนตัว จริง ถ้าสมมติคุณลองมาทำ ธุระที่ต้องไปทำ มีธุระเหรอ
แบบรายการทุกวันอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเรานั่งถามพี่ยุทธ์น่ะ
สรยุทธ์ทำได้ยังไงวะ ใช่พี่ยุทธทำทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็ทำ
อะไรอย่างเงี้ยใช่พอแต่วันหนึ่งตัวเองมาทำปุ๊บอ๋ออ่า
มันก็เหมือนกินข้าวอะอืมวันไหนจะหยุดได้ไหมล่ะ เป็นความเคยชินแล้ว
เพราะว่าเราทำอย่างนั้นทุกวันเนาะ นะครับ
ไม่แน่พี่หนุ่มอาจจะไปขับรถเล่นกับพวกแก๊งเขาก็ได้นะ ฮะ เบรก เบรกเบรก พักสมองแป๊บหนึ่งเดี๋ยว มาเดี๋ยวกลับมาค่ะ
เอาไปดูคนนี้เขาเรียกว่าฮอตเหมือนกันพระเอกของเรานะคะหนุ่มหมาก
ตอนนี้ทางผู้จัดการก็กำลังสกรีนแล้วก็มีการคุยเรื่องของการตกลงต่าง
บอกว่าเราก็ดีใจที่เขาเห็นงานของเราดีใจที่มีคนเห็นความตั้งใจของเรา
รู้สึกเป็นเกียรติมากมากที่จะได้ร่วมงานกับพี่พี่เนี่ยเดี๋ยวรอดูสีหนุ่มมา

ใครช่วยเอาไอ้แน็กแบบว่าไปออกกำลังกายมัน

หล่อได้แป๊บเดียวจริงนะครับ

เมื่อได้เห็นในคลิปวิดีโอน้องแน็กชาเรียวนี่ฮะ

นี่ดูฮะจนหลายคนเนี่ยที่ได้เห็นถึงกับช็อกไปตามตามกัน

คลิปนี้ คือแบบฮะนะคะ

มึงจะต้องให้จุดทูปอะไรอันเชิญมึงออกมาทำบ้านงาน
เนี่ยเวลาที่ทำคลิปบ้าๆบอๆอุ้ยขยันทำ น้องเขาชอบแบบนี้
แต่แบบเนี้ยอะไรที่มันได้เงินมันได้เงินออกมาทำงาน
ดูซีรีส์จีนไม่ได้เนาะ เรียบร้อย
พี่มดบอกดิวมาแน็กบอกไม่รับครับ

ได้งานบ้านแล้วค่ะมอเตอร์ไซค์ค่ะหนูได้มอเตอร์ไซค์ค่ะ
ทุกคนเตรียมไปถ่ายคนอีแน็กบอกอ้าว แม็กไม่ทำไม่
ไม่เคยขับไม่ไปค่ะอ้าว มึงไม่เข้าใจคำว่า ไม่เข้าใจคำว่าวงการบันเทิงเหรอ แล้วเขา ชัดเจนนะเห็นไหม
อะไรที่เขาไม่ทำอะไรที่เขาไม่เคยใช้จริง
เขาไม่ทำเนี่ย เขา ชัดเจนมากเลย มันไม่โดนใจ แม็กเออแบบนี้โดนใจใส่สูทเสร็จแล้วก็ใส่
ชุดวันพีซนี่สุดๆเลยน้อง ทำต่อนะครับ เวลาที่มันได้เวลาที่มันได้เงินยังไม่ไม่ออกมา ทำเนาะไปละพรุ่งนี้กลับมาเจอกันก่อนเคารพธงชาติสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม ไม่เอา ครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สดกว่าไทย